มาตามเรื่องนี้กันต่อที่ร้อยเอ็ดที่เมื่อวานเราเล่าไป
ว่าแม่ค่ะใช้มีดปาดคอลูกสาววัยยี่สิบตอนที่ลูกสาวกำลังนอนหลับอยู่
คาดว่าปาดคอลูกสาวเสร็จเขียนจดหมายลาตายทิ้งเอาไว้
เพราะว่าในจดหมายเนี่ยมีคราบเลือดมีคราบน้ำตา
แล้วแม่ก็เดินไปในหนองน้ำเดินลงไปในน้ำว่ายน้ำไม่เป็นน้ำลึกสองเมตร
จมน้ำตายไปอีกศพหนึ่งคือสองศพจากเหตุการณ์นี้
แล้วประเด็นก็คือในจดหมายเนี่ยค่ะก็ได้มีการเล่าบอกเรื่องราว
แล้วก็พูดถึงแบบปัญหาต่างที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องปัญหาหนี้สิน
คือเราก็ไปถามข้อมูลจากคนใกล้ชิดตั้งแต่เมื่อวานที่เราเล่าไป
มันมีปัญหาหนี้สินห้าล้านกว่าบาท
ที่สามีของผู้เป็นแม่ค่ะสามีของผู้เสียชีวิตเขาไปกู้หนี้ยืมสินมา
จะไปลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นกลางเมืองท้องถิ่น
แต่สุดท้ายสามีทิ้งหนี้เอาไว้ให้ก้อนโต
แล้วสามีหนีไปไม่แน่ใจว่าไปกับผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่า
ตามข้อมูลของคนที่เขาให้มาตั้งแต่เมื่อวานนะ

ญาติพี่น้องของสามีบอกว่ายังติดต่อไม่ได้เหมือนกัน

ต้องขออนุญาตว่ามันมีมุมเรื่องของความเชื่อนิดนึงด้วย
อันนี้กู้ภัยเล่าให้ฟังแต่เดี๋ยวค่อยไล่เรียงนะคะ
ผู้เสียชีวิตก็คือนางไพรวันอายุสี่สิบห้าผู้เป็นแม่นะคะ
คอลูกสาวก็คือน้องบีอายุยี่สิบนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านที่บ้านสิงโคกอำเภอกเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด
มันมีปมหนี้ห้าล้านกว่าบาทที่สามีไปกู้หนี้ยืมสินเอาไว้
แล้วก็ทิ้งหนี้กองโตเอาไว้แล้วหนีหายไป
ทีนี้ค่ะวันนี้ญาติของผู้เสียชีวิตทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่หนองกระทุ่มนะคะ
คือกู้ภัยเขาบอกแบบนี้คุณผู้ชมต้องขออนุญาตนะมันเป็นเรื่องความเชื่อนิดนึง
คือกู้ภัยบอกว่าเมื่อคืนนะคะหลังนำร่างของสองแม่ลูกไปทำพิธีที่ป่าช้าวัดสิงห์ทอง
วิญญาณของนางไพวันผู้เป็นแม่ ตามกู้ภัยไปถึงที่บ้าน
นี่กู้ภัยบอกนะคะ ก็เลยให้ญาติทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
เชิญหมอธรรมประจำหมู่บ้านมาช่วยทำพิธีให้ด้วย
นี่ค่ะก็คือการทำพิธีมีการนำกระทงเรียกขวัญ
มีทูบเทียนยาสูบขนมข้าวเหนียวไข่ต้มเหล้าขาวหนึ่งขวด
หมอธรรมจุดทูบสิบหกดอก เทียนสองเล่มแล้วก็สวดเรียกวิญญาณนะคะ
ใช้เหรียญโยนลงไปในน้ำแล้วก็เรียกชื่อของนางไพวัน
ให้มาอยู่ในกระทงเรียกขวัญ แล้วก็นำดินจากหนองกระทุ่ม
มาใส่ในกระทงเป็นการเรียกขวัญ
หลังจากเสร็จพิธีเชิญดวงวิญญาณเนี่ยค่ะ
ทางญาติและกู้ภัยก็นำกระทงเรียกขวัญเนี้ยไปที่วัดสิงห์ทอง
แล้วก็ไปวางเอาไว้หน้าสารประจำวัด
จุดทูบสิบหกดอกบอกกล่าวเจ้าที่ให้เปิดทางให้วิญญาณนางไพวันไปสู่สุขติ
เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ เป็นเรื่องราวทางความเชื่อนะคะ
ที่ทำแบบนี้เพราะกู้ภัยเขาให้ข้อมูลเองคุณผู้ชม
วิญญาณของผู้เสียชีวิตเนี่ยตามเขาไปถึงบ้านเลยตามกู้ภัยไปถึงบ้าน
นี่นะคะ ทีมข่าวก็คุยกับกู้ภัยนายบุญจบกระถิ่นทอง
กู้ภัยทางหลวงร้อยเอ็ดจุดเกษตรวิสัยเขาก็เล่าให้ฟัง
เขาบอกว่าก็เมื่อวานเนี้ยตอนนำร่างผู้เสียชีวิตแม่ลูกสองศพออกจากพื้นที่
ไปส่งป่าช้าวัดสิงห์ทองก่อนจะจุดทูปขอขมาศพแล้วก็ส่งต่อให้ญาติ
ก่อนที่กู้ภัยจะกลับไปประจำจุดที่สำนักงานนะคะ

ก็ให้น้องที่เป็นกู้ภัยด้วยกันขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งที่บ้าน

ขี่รถจักรยานยนต์ไปคันเดียวนะกู้ภัยบอกยืนยันว่าไม่มีรถตามหลัง
ก็ถึงบ้านอย่างปลอดภัยแต่ พอถึงบ้าน
ภรรยาบอกว่า มีคนมาส่ง เป็นผู้หญิงผมสั้น
ขี่รถจักรยานยนต์สีขาวขี่ตามหลังมาด้วยเหรอ
ภรรยาถามว่าเห็นผู้หญิงตามหลังมา
ขี่รถจักรยานยนต์มาผู้หญิงผมสั้นอะ กู้ภัยบอกว่าด้วยความเป็นกู้ภัยนะคุณผู้ชมเขาบอกเขาไม่กลัว
แต่เช้าวันรุ่งขึ้นก็คุยกับกู้ภัยด้วยกัน
ก็เลยตัดสินใจเอาเรื่องนี้ไปบอกญาติแล้วก็ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกันดีกว่า
เพื่อความสบายใจ กู้ภัยบอกว่าที่ผ่านมาไม่ว่าจะไปเก็บศพที่ไหนอะค่ะ
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยเนื่องจากทุกศพ
หลังจากส่งมอบให้ญาติแล้วนะคะกู้ภัยเขาก็จะจุดทูปขอขมาทุกครั้ง
เหตุผลสำคัญที่ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณก็อยากจะให้ผู้เสียชีวิต

ผู้เสียชีวิตก็ตามไปที่บ้านไม่ได้คิดอะไรครับคือ
คือปกติคือหมายถึง ออกเหตุทุกครั้งในเคสแบบนี้ก็ เป็น
เป็นปกติครับก็ไม่ได้ มีเหตุอะไร
ทางทางญาติญาติเขาเห็นแต่ในตัว ในส่วนตัวของผมแล้วมัน
ก็ไม่ไม่เห็นนะครับแต่มีญาติญาติเห็น
ตั้งใจมาเชิญวิญญาณให้กลับมาที่บ้านเหมือนเดิม
อย่า ตามรถกู้ภัยหรืออะไรต่างที่ที่
แต่จริงเราก็ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน
สำหรับจุดฝังศพของผู้เสียชีวิตทั้งสองรายนะคะ
ทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยค่ะญาตินำเสาปูนสองต้นมาปักไว้ข้างหลุม
นำข้าวปลาอาหารใส่ไว้ในกระทงแล้วก็วางไว้หน้าหลุม
ทีมข่าวก็ได้คุยกับสับปะเรอวัดสิงห์ทองอะนะคะ
นายมานิดอายุห้าสิบเก้า นายมานิดก็บอกว่าเนี่ย
เสาสองต้นแบบนี้ค่ะที่ญาติเอามาปักไว้เนี่ย
มันเป็นลักษณะที่ว่าปักไว้เป็นเครื่องหมาย
ว่าตรงนี้มีศพฝังอยู่ก็เท่านั้นเองเพราะว่าเขาจะฝังเอาไว้สามปีก่อนนะคะ
ก่อนที่จะมีการชาปนกิจเป็นความเชื่อโบราณว่าการตายผิดธรรมชาติเนี่ย
ต้องฝังเอาไว้ก่อนถ้าไม่ทำแบบนี้จะเกิดอาเภษ
เขากลัวว่าชาวบ้านจะเสียชีวิตในลักษณะแบบนี้อีก
เขากลัวว่าวิญญาณจะเฮียนไม่สามารถไปไหนได้คือหลายสิบปีก่อน
มีคนต่างหมู่บ้านถูกฆ่าชิงทรัพย์แถวนี้
พอเอาศพไปทำพิธีตามปกติเนี่ยปรากฏว่าวิญญาณไม่ไปไหน
ชาวบ้านผ่านไปผ่านมาเห็นประจำจนต้องทำพิธีถอนวิญญาณ
เขาก็เลยมีความเชื่อแบบนี้ต่อเนื่องกันมาค่ะ
ซึ่งความสำคัญของพิธีก็คือต้องให้พระมาทำพิธีหน้าหลุมศพ

เพราะพระเนี่ยก็ต้องเดินลัดป่าช้าเข้ามาห้ามเดินทางปกตินะ
คือพระต้องเดินลัดป่าช้าแล้วทำพิธี
ต้องทำให้เหมือนกับว่าพระเดินทุดงมาเจอแล้วมาโปรดสัตว์
ทั้งหมดทั้งมวลนี้สับปะเหลอบอกว่าก็เป็นความเชื่อนะคะ
เป็นความเชื่อของคนในพื้นที่ที่มีมาตั้งแต่สมัยก่อนนะคะ กลัวว่ามันจะมีเกิดตายโหง
มันผิดธรรมชาติไปอีก เขาเลยเช็ดคือฝังก่อน ฝังไว้อย่างน้อยๆต้องสามปี แล้วค่อยขุดศพ เอากระดูกมาเผาแล้วก็เก็บกระดูกไปทำบุญทีหลังไม่อยากให้ซ้ำกันอีก
ไปเรื่อยๆที่คนเท่าคนแก่เขาบอกมานะ แล้วเอาเสาเสาปูนที่ปักไว้นี่ เพราะว่าทำไว้ถึงสามปี
ถึงจะเอาไปขุดศพหรือเอากระดูกมาทำพิธีเผา
แล้วจึงเก็บกระดูกแล้วเข้ามาทำบุญอีก
คนที่แบบว่าตายสดอย่างนี้
หามไปหรือฟ้าผ่าอะไรหามไปหามไปหามไป
จะมีกลพิธีอีกเพราะว่ากลัวมันจะศพต่อต่อกันก็

พระหามหามไปอย่างนี้พระทุดง ต้องขอ โยม
หามอะไรมาหามศพ
ศพนี้กลัวมันจะเฮียนกลัวมันจะดุ
ครับผมแล้วก็ให้พระทำกลทำวิธี
ถือว่าให้โยมนี่ถวายถวายพระก่อนได้ไหม
คุณผู้ชมคะคดีนี้ถึงแม้ว่า
ทางคนในครอบครัวก็ไม่ได้ติดใจอะไร

ฆ่าลูกและฆ่าตัวตายตาม
เป็นปัญหาหนี้สินแต่ตำรวจบอกว่าก็ต้อง

ทำตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
นายไพรินอายุเจ็ดสิบสองคือพ่อของผู้เสียชีวิต
พ่อบอกว่าหลังจากฝังศพลูกสาวไปเมื่อวาน
ลูกสาวไม่ได้มาหาไม่ได้มาเข้าฝันอะไร

เพราะเป็นความต้องการของลูกสาวที่จะจากไป
พอมารู้เรื่องจากกู้ภัยว่าวิญญาณลูกสาวตามไปถึงบ้านกู้ภัย
ก็เลยไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณลูกสาวเพื่อความสบายใจ

ทีนี้ค่ะเรื่องหนี้ห้าล้านกว่าบาทนะคะ
ที่สามีของผู้เสียชีวิตก็เป็นลูกเขยของคุณพ่อเนี่ยนะ
เอาที่ดินเอาบ้านไปจำนองกับธนาคาร
เอาเงินมาหาเสียงเพื่อที่จะลงเลือกตั้งท้องถิ่น
พ่อบอกว่าไม่มีเงินไปถ่ายนะคะคุณผู้ชม
ไม่มีเงินที่จะแบบโอ้โหไม่รู้จะไปหาเงินจากไหนอะ
ลูกสาวก็มาเสียชีวิตไปแล้วลูกเขยที่เป็นคนก่อนหนี้
ตัวจริงก็หนีหายไปสามปีแล้วเนี่ยติดต่อไม่ได้เลย
พ่อบอกว่าก็อาจจะต้องปล่อยให้เขายึดไปเลย
อะไรที่ไปจำนงจำนองเอาไว้ก็คงต้องทิ้งไป
ไม่มีเงินไปถ่ายถอนจริงค่ะ
จะรู้หรือยังว่าลูกกับภรรยาเขามีเหตุการณ์แบบนี้
เกิดขึ้นนะฮะค่ะทุกผู้ชมครับมี